นั่นแหละครับคือความเคลื่อนไหวแล้วก็ความพร้อมของทัพนักเตะทีมชาติไทย
รวมถึงข้อมูลของทีมซาวดีอาราเบียดังนั้นครับมาติดตามล่าสุดดีกว่า
กับบรรยากาศสดที่กาต้านะครับจากรายงานทางโทรศัพท์โดยคุณวิรวิทย์นะครับ
สวัสดีครับคุณวิรวิทย์ครับ สวัสดีครับ ครับผมถามคำถามสั้นๆนะครับ
ก็คือความพร้อมของทีมไทยกับการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลังจากที่เมื่อเช้ามีการแจ้ง
ตัวจริงมาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในชุดตัวจริงมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็เรื่องราวของลูกฟุตบอลนะครับเห็นนักเตะหลายคนนั้นก็บอกว่าลูกฟุตบอลรุ่นนี้นั้นผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในรายการนี้เป็นรายการแรกเลยครับ
เบื้องต้นนะครับยังไม่ได้รับรายงานว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
จะมีเพียงแค่ในช่วงกลางวันนะครับที่ประกอบเปรมพักมีอาการเคืองตาเล็กน้อยนะครับ
วันนี้พร้อมที่จะลงสนามทุกคนนะครับ
สำหรับสภาพอากาศค่อนข้างเย็นทีเดียวนะครับในการแข่งขันวันนี้ครับ
แต่ว่ามีลมค่อนข้างแรงนะครับในวันนี้

แต่เชื่อว่านักเตะทุกคนนั้นผ่านประสบการณ์จากประเทศต่างมาแล้วนะครับ

ได้คุยกับซิโก้เมื่อช่วงเที่ยงนะครับ
ซิโก้บอกว่าเกมในนัดนี้นะครับ
ทีมชาติไทยนั้นมีความพร้อมเป็นอย่างมาก
เพราะว่าได้มีโอกาสมาเก็บตัวที่ประเทศกาต้าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมนี้นะครับ
ซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้นักเตะได้มีเวลาปรับกับสภาพอากาศนะครับ
ต่างจากยุคของเขาที่เวลาเดินทางมาแข่งขันอย่างตะวันออกกลาง
จะเดินทางมาเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนแข่งขันนะครับในครั้งนี้
เชื่อว่าด้วยประสบการณ์ที่เคยผ่านมาครั้งนี้ทีมชาติไทยพร้อมที่สุดครับ
ขณะที่เรื่องของลูกฟุตบอลนะครับ
ฟุตบอลจากที่ได้ดูจากเกมการแข่งขันในนัดแรกที่ญี่ปุ่นเจอกับเกาหลีเหนือในขณะนี้นะครับที่สนามอัลอาราบีสเตเดียม
ก็ถือว่าลูกฟุตบอลนั้นเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็การส่งนั้นก็ดูค่อนข้างได้นะครับค่อนข้างดีทีเดียว
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือลูกฟุตบอลดูจะค่อนข้างพุ่งนะครับซึ่งทีมชาติไทยก็เคยซ้อมกับลูกฟุตบอลนี้มาบ้างแล้วนะครับ
แต่ว่าลูกฟุตบอลเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายฟุตบอลยุโรปนะครับที่ค่อนข้างจะพุ่งเร็ว
ทำให้ทีมชาติไทยต้องหาทางรับมือนะครับคุยกับนักเตะบางรายนะครับเชื่อว่าก็อาจจะมีปัญหาบ้างครับ
แต่ก็อาจจะไม่มีผลมากเพราะว่าก็เคยผ่านการแข่งขันบนลูกฟุตบอลหลายๆลูกมาแล้วนะครับเกมนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดครับ
เกมการแข่งขันคู่ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือสกอร์ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างครับ
สกอร์ล่าสุดเป็นญี่ปุ่นนะครับที่ขึ้นนำเกาหลีเหนืออยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ขณะนั้นหลังจากนั้นเกาหลีเหนือก็บุกอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
มีโอกาสที่จะยิงประตูญี่ปุ่นได้ สองถึงสาม ครั้งครับแต่ยังไม่เป็นประตูสกอร์ขณะนี้

เชียร์เกาหลีเหนือวันนี้มาเชียร์ด้วยนะครับประมาณเกือบ หนึ่งพัน คนทีเดียวครับ
ขอบคุณคุณวิรวิทย์นะครับ แล้วเราจะรอฟังข่าวดีสำหรับ สาม คะแนนแรกของทัพนักเตะทีมชาติไทยครับ